ขณะที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ก็มีแฟนเพลงคนรักแม่พึ่งพุ่มพวง
เดินทางไปร่วมทำพิธีบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่พึ่งกันเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยมีครอบครัวดวงจันทร์ไกรสอนลีละเมคิน
รวมไปถึงพระเพชรเดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศได้กับคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

คุณผู้ชมคะบรรยากาศขณะนี้ที่ศาลาการประเรียนสุธรรมรัฐราชบำรุง
วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมงานรำลึกการ
จากไปครบ ยี่สิบสี่ ปีของพุ่มพวงดวงจันทร์

ค่ะขณะที่พิธีทางศาสนานั้นก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นไป

โดยครอบครัวดวงจันทร์ทั้งสลัดจิตจวงจันทร์และดวงใจ

รวมกับนักร้องลูกทุ่งแฟนเพลงและประชาชนทั่วไป
ทั้งชาวสุพรรณบุรีและที่มาจากต่างจังหวัดด้วย

คือการเดินทางมาถึงของทายาทเพียงคนเดียวของราชินีผู้ล่วงลับ
ที่เพิ่งอุปสมบทไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
พระกิติวัฒโนหรือพระเพชรที่ตั้งใจบวชเป็นครั้งที่สอง
เพื่อหวังอุทิศส่วนกุศลและหวังให้แม่ได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกด้วย
ท่ามกลางความปลื้มปิติของแฟนเพลงที่มาร่วมงานรำลึก ยี่สิบสี่ ปีในวันนี้ค่ะ
นอกจากพิธีทางศาสนาแล้วนะคะกิจกรรมสำคัญในเช้าวันนี้
ก็คือการมอบทุนการศึกษาจำนวน สองร้อย ทุน ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์
ตามความตั้งใจของพุ่มพวงที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ
โดยเป็นทุนจากการบริจาคของครอบครัวนักร้องลูกทุ่งร่วมวงการ
และจากการทอดผ้าป่าของแฟนเพลงและประชาชนทั่วไป
ว่าได้รับเงินแล้วก็เอาไปแบบไปซื้อของได้
ซื้อชุดนักเรียนไว้ใช้ซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะ

แต่ว่าสิ่งที่แม่พุ่มพวงทำก็ยังส่งผลต่อลูกหลานของแม่พุ่มพวงในภายหลังค่ะ
สัญญาค่ะว่าการรับทุนในครั้งนี้ก็จะเอาเงินไปใช้ในทางที่ว่ามีประโยชน์เกี่ยวกับการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็กลับมาพัฒนาชุมชนของเราค่ะ
และบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็คือบรรดาพี่น้องแฟนเพลงประชาชนทั้งที่เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
และจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงที่เดินทางมาจากไกลด้วยนะคะ
เพื่อที่ตั้งใจจะมาร่วมรำลึกการจากไปของนักร้องในดวงใจในวันนี้ด้วยซึ่ง
ขึ้นมาทุกทีเนื่องจากว่าตรงกับวันที่ราชินีลูกทุ่งนั้นเสียชีวิตพอดีในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ
ซึ่งนอกจากที่หลายคนจะเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในสาราการประเรียนแล้วนะคะ
ก็จะถือโอกาสที่จะกราบไหว้หุ่นของแม่พึ่งซึ่งตั้งอยู่ในสาราแห่งนี้ด้วยค่ะ
นั่นก็คือทัพศิลปินนักร้องที่จะขึ้นสร้างความสุขสนุกสนานบนเสียงเพลง
ด้วยเสียงเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ในค่ำคืนนี้
ก็มีรายชื่อของนักแสดงชื่อดังมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเป่าปาวรียุญาติเยอะ
ครอบครัวดวงจันทร์รวมถึงไกรสอนลีละเมคิน

คุณผู้ชมสามารถติดตามภาพบรรยากาศอีกครั้ง

รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี

อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ